ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องฮือฮาในโลกโซเชียลมาก
เรื่องของน้อน นอน
บางคนไม่รู้นอนคืออะไร

น้องเนี่ยคือใช้เรียกสิ่งต่างที่มีความน่ารักตะมุตะมิ
เป็นภาษาวัยรุ่นเขาก็เลยเรียกกันว่าน้อน
แต่ว่าภาพที่จะพาไปดูต่อไปนี้คุณผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นประติมากรรม
ที่ค่อนข้างจะแปลกหูแปลกตานะคะเดี๋ยวพาไปดูกันเลยละกันที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ที่เห็นอยู่นะคะอันนี้เรียกน้อนไม่ได้นะ
เพราะว่าเป็นพระพุทธรูปคุณผู้ชม
แต่ปฏิมากรรมของพระพุทธรูปองค์นี้อาจจะดูแปลกหูแปลกตาไปสักหน่อย
เป็นพระพุทธรูปที่ปั้นด้วยมือแล้วมีลักษณะที่ไม่เหมือนกับพระพุทธรูปองค์อื่นทั่วไป
หรือว่าตามวัดต่างที่เราเห็นศิลปะตามแบบฉบับของแต่ละพื้นที่ใช่ไหมคะ
แต่นี่เป็นการปั้นคล้ายกับปั้นให้เหมือนรูปพระพุทธรูปนี่แหละค่ะ
แต่เป็นแบบฉบับของการ์ตูน ดูแล้วค่อนข้างแปลกตาจริงๆฝีมือการปั้นเนี่ยเป็นของหลวงพ่อริ้วและพระผู้น้องกว่าสามสิบองค์เลยนะคะ ที่ช่วยกันปั้นพระพุทธรูปขึ้นมา อืม อืม
เชื่อว่าคุณผู้ชมไม่น่าจะเคยเห็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะแบบนี้ที่ไหนมาก่อน
หายาก ไม่ค่อยได้ เห็นแบบเนี้ย ใช่ไหม เราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันซึ่งมีที่นี่ที่เดียวค่ะที่วัดตะเคราะห์หรือวัดมัคครังสฤษดิ์อยู่ที่ตำบลหาดสลาอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ แล้วอยู่ในวิหารเก่าแก่อายุกว่าแปดสิบปีด้วยนะคะ อืม
พระประเสริฐถาวรธรรมโมท่านรองเจ้าอาวาสเผยว่าวัดนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศ๒๔๘๕๘๖แล้วโดยหลวงพ่อริ้วแล้วก็ท่านเนี่ยเป็นพระเกจิที่โด่งดังในเรื่องของวัตถุมงคลของขลังด้านแคล้วคลาดโคงกระพันธ์ซึ่งหลวงพ่อริ้วกับพระน้องชายได้จัดสร้างขึ้นคือจัดในวิหารหลังนี้ขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่าเป็นวัดตะคร้อ
มีต้นตะเคราะห์ต้นใหญ่ที่ยืนต้นอยู่กลางวัดจนกระทั่งต่อมาเนี่ยนะคะอาจารย์จันทร์เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันได้มีการขอเปลี่ยนชื่อเป็นวัดมักครังสริตแปลว่าหนทางสู่ความสำเร็จซึ่งชาวบ้านก็เรียกติดปากกันว่าวัดตะเคราะห์เหมือนเดิมนะ

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นวิหารหลังนี้
ตั้งแต่ตัวคุณพี่เขาจำความได้แล้วนะ
โดยมีหลวงพ่อริ้วที่เป็นท่านเจ้าอาวาสวัดในสมัยนั้น
พร้อมกับพระผู้น้องที่ช่วยกันปั้นในพระวิหารต่าง
รวมไปถึงสร้างวิหารด้วยนะคะ

ซึ่งสาเหตุที่สร้างรูปปั้นออกมาแปลกตาแบบนี้
เพราะว่าในสมัยก่อนวัดแห่งนี้เป็นวัดเล็กค่ะ
ปัจจัยที่จะไปจ้างช่างมีฝีมือต่าง
หล่อพระปั้นพระพุทธรูปใช่ไหม
หรือไม่มีปัจจัยที่จะไปซื้ออุปกรณ์ในการปั้น
ก็เลยทำให้หลวงพ่อเนี่ยต้องลงมือปั้นขึ้นมาเอง
เพื่อจะให้พระพุทธรูปเป็นสิ่งยึดเหนียวทางจิต
ก็เลยเป็นเอกลักษณ์สวยงาม มาเล่าให้ฟังแบบนี้จะได้รู้ถึงที่มาที่ไป
ต้องว่าทำไมลักษณะของพระพุทธรูปที่วัดแห่งนี้

ซึ่งศิลปะแบบนี้ที่ปั้นออกมาเนี่ยค่ะ
เขาเรียกกันว่าศิลปะแบบนาอีฟ
ก็คือศิลปะที่สร้างขึ้นโดยคนที่ไม่เคยเรียนศิลปะมาก่อน
ผลงานที่ออกมาก็จะแปลก
แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ
ก็จริง ใช่มีความเรียบง่าย
เขาบอกว่าไร้มารยาใสซื่อบริสุทธิ์
ก็คือออกมาจากความรู้สึกแล้วก็จินตนาการ
หรือถ้าจะให้เข้าใจง่ายนะ
พระในวัดหรือชาวบ้านอยากจะสร้างรูปเคารพ

หรือสร้างวัดให้ชาวบ้านได้ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนา
แต่หาช่างมาสร้างไม่ได้หรืองบไม่พอ
ก็เลยร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างซะเองเลยค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นศิลปะจากคนที่ไม่ได้เรียนศิลปะ
แต่สร้างโดยจินตนาการและจิตศรัทธาของคนคนนั้น
ลักษณะของศิลปะแบบนี้
น้องใบตองเห็นบอกว่าไม่ได้มีที่นี่ทีเดียว

อย่างที่บอกว่าในโลกโซเชียลเขาฮือหากันมาก
มีหลากหลายที่อย่างวันก่อนที่เรานำเสนอไป
คล้ายกับรูปปั้นพญานาคตาจุด
แล้วเขาเรียกกันว่าตัวเหราตามประวัติศาสตร์
ก็ยังมีรูปปั้นแบบนี้อีกหลากหลายที่หลากหลายวัด
ซึ่งปั้นขึ้นมาจากจินตนาการของผู้สร้างนั่นเอง

ใช่ไม่มีผิดไม่มีถูกศิลปะ